คุณผู้ชมคะเจ้าหน้าที่ยังคงระดมกำลังค้นหาคนที่หลงป่านะคะ
มีสี่คนสุนัขอีกสามตัวเข้าไปหาของป่ากัน

เข้าป่ากันไปตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่สิบสองพฤษภาคม
แล้วก็หนึ่งในสี่คนเป็นเด็กผู้ชายอายุสิบสามด้วยนะคะ
คนในครอบครัวเป็นห่วงมากเพราะบอกว่าทั้งสี่คนที่เข้าป่าไปเนี่ย
กินข้าวกันไปแค่มื้อเดียวแล้วก็มีน้ำพกติดตัวไปแค่คนละขวด
แต่จนถึงวันนี้ยังไม่เจอเลยนะคะ
แต่เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าระหว่างที่ค้นหากันอยู่เนี่ย

ใช่ได้ยินเสียงคนตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วย
แล้วก็เหมือนมีเสียงเคาะแบบในป่า
ก็เลยยังมีความหวังค่ะว่ายังปลอดภัยดี
ยังมีความหวังว่าจะต้องเจอทั้งสี่คนกับสุนัขอีกสามตัว

คือตอนนี้เจ้าหน้าที่ระดมกำลังค้นหากันหมดเลยนะ
แต่ว่าจะเน้นพื้นที่ที่เป็นแหล่งน้ำ
เพราะเชื่อว่าคนที่หลงป่าจะต้องหาแหล่งน้ำ
เพื่อที่จะดื่มน้ำประทังชีวิตด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างเขาก็ประชุมกันนะคะ

วันนี้เนี่ยส่งทีมไปค้างคืนหนึ่งคืน

แล้วก็ค้นหาเช้าวันรุ่งขึ้นได้แบบทันที
ทั้งเดินเท้าทั้งทีมอากาศยาน
กู้ภัยต่างเจ้าหน้าที่อุทยานทหารตำรวจช่วยกันค่ะ
มีเฮลิคอปเตอร์บินแบบต่อเนื่องทั้งวันเลยนะคะ
ช่วงเที่ยงวันนี้ดูเหมือนจะมีข่าวดี
เพราะว่าพี่ชายของน้องโบ๊ท
หรือเด็กชายปัญญาวัยสิบสามปี
ที่ได้ร่วมเดินไปกับทีมค้นหา
โทรศัพท์มาบอกแม่ซึ่งก็คือนางนันน้อยอิน

ได้ยินเสียงคนตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
แล้วเสียงที่ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือเป็นเสียงเด็กค่ะ

ก็เลยคาดว่าเป็นน้องชายที่หลงป่าไปกับญาติญาติ
นางนันก็เลยรีบมาบอกเจ้าหน้าที่
ให้รีบติดต่อกลับไป วดวดวด รีบมีมีพิกัดไหมมีพิกัดไหม อะไรนะอะไรนะ บินผ่านไหมตอนที่เราอยู่ตอนนี้มีพิกัดไหมจะได้เดี๋ยวจะได้

เพราะว่าลูกชายกับญาติญาติหลงป่าไปห้าวันแล้ว
ชาวบ้านก็มาสวมกอด

ถึงแม้ยังไม่เจอตัวแต่ได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงคนตะโกนร้องขอความช่วยเหลืออยู่ในป่า

เจ้าหน้าที่ก็เลยมุ่งหน้าไปค้นหานะคะที่เขาถ้ำขุนอภัย
ชาวบ้านเรียกว่าป่าตะคร้อเล็ก จุดที่แจ้งมาอยู่ห่างจากกองอำนวยการ
ที่โรงเรียนบ้านป่ามะกรูดไปประมาณห้ากิโลเมตรค่ะ ก็จะมีการเดินเลาะตามเส้นทางน้ำของลำน้ำปอย
เรียบลำน้ำทั้งสองฝั่งเพราะเชื่อว่าผู้สูญหายน่าจะเดินหาแหล่งน้ำ
ตามลำน้ำเพื่อดื่มน้ำประทังชีวิต ก่อนจะเริ่มออกค้นหาตามความเชื่อ
เจ้าหน้าที่ก็ได้นำเหล้าขาวจุดทูบไหว้ขอขมาขออนุญาตเจ้าป่าเจ้าเขา
ขอให้เปิดทางเพื่อให้เจอทุกคนนะคะ
ที่บูธ รัด ที่เจ้าทางเอ้ย คนห้าเนี่ยมานำเอาคน นี่เหรอ โบ๊ท ที่บูธรัด
ตาโรด แดง อยู่เลยคอยเห็นเด้อ ในบางตาก็ให้เห็น เด้อขอทุกคนเห็นนะ บางตา

ข่าวได้คุยกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยบูรพาค่ะนายจักริดพิกุลเงิน
ซึ่งเดินเท้าเข้าไปค้นหาผู้สูญหายตลอดทั้งวันของเมื่อวานนี้
เขาเล่าให้ฟังว่าตอนที่เดินเท้าเข้าไปตรงใกล้ใกล้กับป่าตะเคราะห์ จู่
ทุกคนในทีมซึ่งไปกันสิบสองคนนะคะได้ยินกันจริงค่ะ
ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
เสียงดังออกมาจากป่าทึบที่อยู่ด้านหน้าก็รีบเดินไปตรวจสอบ
รีบหาอย่างละเอียดแต่ก็ยังไม่เจอนะคะ กระจายกำลังค้นหาในรัศมีสองร้อยเมตร
ก็ยังไม่เจอ ในพรานที่ชำนาญป่าแถวนี้
ก็เลยพูดออกมาว่าเอ๊ะหรือจะเป็นอาถรรพ์ของป่า
เพราะว่าในอดีตเคยมีคนหลงป่าแล้วหาทางออกไม่ได้
นิมนต์พระมาทำพิธีต้องให้ญาติจุดทูปบอกกล่าว
ขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาถึงจะหาเจอ
พอดีทางญาติเขาโทรศัพท์ขึ้นไปครับบอกว่า อ่า
ไปหาพระมาแล้วให้พระทำพิธีให้แล้วบอกว่าเมื่อวานอ่า
น่าจะเจอยังไงก็ต้องเจอ พานก็คุยโทรศัพท์อยู่
ผมก็ได้ยินเสียงขึ้นมาตะโกนขึ้นมาแบบช่วยด้วย
ในทีมที่เดินด้วยกันทั้งหมดสี่คนได้ยินเหมือนกันหมดเลย

ตั้งแต่จุดเริ่มแรกที่ผมไปลง
จนมาถึงจุดที่ได้ยินเสียงพิษวงศ์นี้นะครับ
ก็ประมาณ น่าจะ สิบโลได้ครับ
มันใช่จุดที่เป็นป่ามะค้อหรือเปล่าครับ
ตรงนั้นเมื่อวานที่ผมได้ยินเสียงปริศนา
ถามในพาแล้วชื่อว่าบุบุยายดวนครับ
ด้านนายเนติพงศ์คงมาวัยห้าสิบหกปีชาวบ้านป่ามะกรูดที่เขาเคยเป็นนายพรานนะคะ
เมื่อยี่สิบปีก่อนเนี่ยเขาบอกว่าเขาเดินป่าแถวนี้มาเกือบทุกป่าแล้ว
ป่านี้เนี่ยซับซ้อนมากลักษณะคือเป็นป่าดงดิบเป็นป่าลำพาดหนาทึบ
มีเครือเถาวันที่เป็นหนามเป็นกอไผ่
ใครหลงเข้าไปเนี่ยหาออกหาทางออกยากนะคะ
ส่วนตัวเนี่ยพรานเนติพงศ์
เชื่อบอกว่าการที่ทั้งสี่ชีวิตหลงป่าครั้งนี้น่าจะไปสะดุดเครือเถาหลงหรือว่าเครือเขาหลงเข้า
ลักษณะมันก็จะคล้ายคล้ายกับเครือบรเพชรซึ่งพวกในพรานป่าหรือคนเล่นของขลังเนี่ย
เขาจะรู้กันว่ามันเป็นของเป็นต้นไม้ที่มีอิทธิฤทธิพลังสูง
จริงแล้วเนี่ยจะเป็นพวกเมตตามหานิยมที่เขานิยมเอาไปใช้กันให้คนรักคนหลง
พูดจาอะไรคนก็เชื่อถือนะคะ ซึ่งอันนี้จริงๆถ้าจำกันได้ข่าวพระที่หลงป่า ค่ะ
เขาก็บอกว่าน่าจะเป็นเพราะว่าไปสะดุดไปข้ามไอเครือเถาหลงนี่เหมือนกัน
ผมก็กลัวสะดุดเรื่องของป่าด้วยเครือเขาหลงอะไรเนี่ยนะเราก็ประมาทไม่ได้เนอะ
สิ่งลี้ลับในในหมู่บ้านเราเนี่ยเราก็ไม่ไม่ไม่ลบหลู่เราก็ต้องนับถือไว้ก่อน
เพราะพวกไปหาของป่านี้จะนับถือมากถ้าสมมุติว่า เราไม่รู้เลยว่าเป็นเครือเขาหลงเนี่ยนะ
เราเดินไปเนี่ยตะวันขึ้นทางตะวันขึ้นอยู่มันจะกลายเป็นทางตะวันตกเลย
หลงไปหมดเลย ผมเคยหลงมาแล้วถึงพูดได้นี่ว่ามี แน่นอน
แสดงว่าสี่คนนี้อาจจะอาจจะเพราะงั้นมันต้องกลับบ้านได้แล้ว
นายเนติพงศ์ก็เลยมีการเสนอแนวทางกับนายอำเภอนะคะว่าให้บินเฮลิคอปเตอร์แล้วก็ใช้เครื่องขยายเสียงอะ
ประกาศไปให้ทั่วเลยเอาให้ผู้สูญหายได้ยินว่าถ้าใครได้ยินเสียงนี้แล้วเนี่ยให้จุดไฟ
พอควันไฟมันพุ่งขึ้นมาจะได้รู้ว่าทั้งสี่คนนี้อยู่ตรงจุดไหนของป่าจะได้ไปช่วยเหลือได้นะคะ
ซึ่งอย่างที่คุณเขมสอนบอกไปว่าวันนี้เหมือนจะมีข่าวดี
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่เขามุ่งหน้าไปค้นหาเนี่ยเขาได้ยินเสียงคนร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ
มันบังเอิญไปตรงกับที่หมอดูผู้หญิงคนหนึ่งจากจังหวัดเพชรบูรณ์อะ
โทรศัพท์มาหาญาติของผู้สูญหายนะคะ
หมอดูบอกมาว่า ทั้งสี่คนกับอีกสามตัวรวมเจ็ดชีวิตเนี่ยยังปลอดภัยดีอยู่นะ
อยู่ตรงปากถ้ำขุนอภัยตรงนั้นเนี่ยมีต้นไม้ใหญ่อยู่แต่มีผู้หญิงคนนึงมีอาการอ่อนเพลียมาก
หมอดูบอกด้วยนะคะว่า ทั้งสี่คนน่ะมีการไปบนบานกับเจ้าป่าเจ้าเขาว่าถ้าหากว่ามีชีวิตรอดออกไปได้เมื่อไหร่จะเอาหัวหมูแล้วก็ไก่อีกหนึ่งตัวมาถวายค่ะ
ซึ่งนางสาวเจนจิราชัยชนะวัย ยี่สิบสอง ปี ลูกสาวของนายวิโรจน์และนางแดงที่หายตัวไปเนี่ยพอได้ฟังแบบนี้แล้วก็มีความหวังมากขึ้นใจชื้นมากขึ้นนะคะก็เลยทำตามที่หมอดูบอกคือไปจุดธูปเก้าดอกด้านหลังกองอำนวยการบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าป่าเจ้าเขาให้เปิดทางให้ทีมค้นหาเจอทั้งสี่ชีวิตเร็ว
เราคิดแค่ว่าขอวันนี้วันเดียว ถ้าเจอวันนี้ก็เขาลงมา มาสบายดีสักวันนึงก็ให้เขาแก้บนเขาเองเขา
นางสาวเจนจิราก็เลยบอกว่า คนที่หมอดูบอกอะค่ะ
ว่าอาจจะมีอาการอ่อนเพลียน่าจะเป็นนางทองรัฐ
ซึ่งเป็นป้าของเธอนะคะเพราะว่าป้าป่วยเป็นโรคเบาหวาน
แล้วก็มีโรคความดันโลหิตสูงด้วยนะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ย
ได้มีการยุติการค้นหาชั่วคราวเดี๋ยวจะเริ่มค้นหากันต่อในวันพรุ่งนี้
ตั้งแต่หกโมงเช้าเลยค่ะ
ก็ต้องเอาใจช่วยทีมค้นหาด้วยนะคะก็หวังว่าจะเจอตัวทั้งเจ็ดชีวิตอย่างปลอดภัยกันทุกคนนะคะ